ที่สถานีสูบน้ำบางปลาที่สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่เขากำลังจะมีการขุดหลุมปลูกผักกัน

ขุดไปขุดมาเอ๊ะอะไรมันกลมแข็ง
ไปดูกระโหลกศีรษะมนุษย์
โอ้โหตกใจพังงะเลยครับ
ไม่รู้ใครมาถูกฆาตกรรมมาฝังตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
สุดท้ายก็ขุดขึ้นมาให้ตำรวจไปตรวจสอบ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบย้อนหลังว่ามีคนแจ้งคนหายไว้หรือเปล่า
ให้ญาติญาติที่คิดว่าเป็นญาติตัวเองเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ไปตรวจสอบกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีสูบน้ำบางปลาที่สมุทรปราการครับ
แล้วก็ยืนรอให้การกับตำรวจอันนี้พื้นที่ที่ไปเจอนะครับ
คุณสนอเนี่ยก็พาตำรวจไปชี้จุดที่พบกระโหลกศีรษะมนุษย์พร้อมก็บอกว่า
ก็ตอนเย็นก็ไปตัดย่าถางย่าทีหลังที่พักจะไปปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินกัน
สำหรับคนที่ทำงานที่สถานีสูบน้ำนะฮะ
แต่ระหว่างที่ขุดกำลังเอาจอบขุดตึ๊กตึ๊กลงไปเนี่ยนะฮะจู่เนี่ย
มันไปเจอของแข็งก็ไปคุยเขียดู
โอ้โหกระโหลกศีรษะมนุษย์มันกริ้งออกมาจากดินนะครับ

นี่ ยังทำใจดีเอ๊ะใช่ของคนหรือของหมาหรือยังไง

มันจะไม่ใช่ของหมาแล้วมั้งคุณทัศนัย ชัดขนาดนี้ ก็ไม่รู้ จริงหรือของปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาขึ้นมาไปล้างน้ำเอาใช่แน่แล้วล่ะ
มันต้องเป็นศีรษะมนุษย์ก็เลยเอาไปวางไว้บนตู้ไฟฟ้าที่เห็นนะฮะ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ขุดแต่ตัดย่าก่อนแล้วก็ขุดดินจะหยอดเม็ดผักปลูกผัก ขุดไปลงเจอแป๊บกิ้งขึ้นมาเลย เป็นกะโหลก อ๋อ เป็นเป็นอะไรเอ่ยที่เรา เป็นกะโหลก ก็ได้ขุดต่อปะครับ ไม่ก็ไม่ได้ขุดต่อ เปล่า มันมืดแล้วไงหกโมงกว่าแล้วอะเย็นมากแล้วแล้วผมก็เอาน้ำล้างๆหลังแล้วก็ใส่จอกมาก็

โอ้คิ้วคุณลุงสนอเขาดกดีเหลือเกิน

ทีนี้คุณลุงสนอเขายังบอกด้วยว่าบริเวณที่พบกระโหลกศีรษะนั้นเนี่ย
เป็นกองดินเลนมันมีการขุดลอกคลองของชนรับประทานขึ้นมาไง
ถนนสุขุมวิทสายเก่าแล้วก็เอากองดินมารวมกันตรงนี้
กว่าสิบปีแล้วนะคือมันอาจจะไปมาจากที่อื่นอะเนาะ
แล้วตอนขุดดินลอกครองมันก็มาทับถมตรงนี้
แต่ว่าไม่รู้กระโหลกศีรษะเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนมาก่อน
ก็ไม่ทราบเป็นของใครมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ

ตรวจสอบแล้วก็จะตรวจสอบว่าเอใน
ช่วงสิบปีที่ผ่านมาในพื้นที่ระแวกสมุทรประการเนี่ย
มีการแจ้งคนหายหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็จะไปตรวจสอบว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
ถ้าใครสงสัยเป็นญาติตัวเองก็ลองไปแจ้งตำรวจได้ขอตรวจสอบดีเอนเอต่างนะครับ